คุณผู้ชมมาดูภาพนี้ค่ะภาพนี้นะคะเจ้าของโรงแรมเขาถ่ายเอาไว้นะคะ
มาขอเช่าห้องพักที่โรงแรมแต่บอกว่าไม่มีเงินสด
แอปพลิเคชันในมือถือคือแบบเน็ตล่มขออยู่ก่อนได้ไหมแล้วค่อยจ่ายเงิน
ครับ โรงแรมก็ให้อยู่นะคะแต่ปรากฏว่าพอเช็คเอาท์ถึงเวลาเช็คเอาท์ตอนเที่ยงอีกวันหนึ่ง
ไม่ยอมออกไม่ยอมจ่ายเงินแล้วก็โวยวายใหญ่เลยคล้ายคนสติไม่ดีด้วยค่ะ
เจ้าของโรงแรมเลยถ่ายคลิปแล้วเอาไปให้ตำรวจนะคะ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

ระบบอัตโนมัติเขาก็ตัดไฟ ตัดไฟผู้หญิงคนนี้เลยกลายเป็นว่าไม่พอใจแล้วก็โวยวายอะนะคะ เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้หมดแล้วฮะ
จนนู้นเลยจนเย็นนะคะจนสี่โมงเย็นนะคะ
เจ้าของโรงแรมบอกว่าไม่ไหวแล้วต้องให้ตำรวจมานะคะ
แต่เจ้าของโรงแรมก็บอกว่าก็กังวลกลัวว่า
ห้องอื่นลูกค้าคนอื่นก็จะตกใจแตกตื่นนะคะ
แต่ผู้หญิงคนนี้ก็โวยวายตำรวจนะคะ
ปิดประตูเสียงดังใส่ตำรวจด้วยนะคะ
หลังจากนั้นก็คือขับรถเก่งออกไปหน้าตาเฉยเลยนะคะ
คือพอเย็นค่ำเนี่ยจะมีคลิปอีกคลิปนึง
ตอนหกโมงครึ่ง ขับรถออกไปค่ะ
คือมอเตอร์ไซค์นี่ไม่ใช่ของเธอนะฮะเธอขับ
รถเก๋งมา เธอขับรถเก๋งมาคนเดียวค่ะ
ขับรถเก่งสีขาวมาเนี่ยนี่ค่ะ
เหตุการณ์ก็คือแปดกุมภาพันธ์จนต่อเนื่องอีกวันหนึ่งเก้ากุมภาพันธ์นะคะ

สุดท้ายเจ้าของโรงแรมบอกว่าไม่ได้ก็ต้องไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน

เงินไม่จ่ายค่ะอุตส่าห์ให้อยู่คืนนึงนะคะ

คุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้

เชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้จำข่าวนี้ได้ไหมคะ

ผู้หญิงที่ขี่บิ๊กไบท์ชนไม้กั้นทางด่วนนะคะ แล้วก็ขี่รถบนทางด่วนเนี่ย อุ้ย คนเดียวกัน จริงๆคุณภาคภูมิ เนี่ยเนี่ยภาพเนี้ยปึ้งชนแล้วไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ข่าวดังมาก สาวบิ๊กไบค์คนนี้เหรอ ตอนนั้นเป็นข่าวดังมาก
จนในโลกโซเชียลไปขุดวิรกรรมของเธอว่าเธอโอ้โหมีดาบยาวไปทุบรถไปขู่เจ้าหน้าที่ภาพนี้ค่ะ
นี่ ครอบครัวของผู้หญิงคนนี้บอกว่าเธอเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญา
มีอาการผิดปกติทางจิตทางประสาท

เจ้าของโรงแรมบอกว่าคนเดียวกัน
โอ้โหคนเดียวกันเลย

แสดงว่าเธอขับทั้งรถยนต์

แต่ถ้ามีอาการป่วยทางจิตทางประสาทจริงคนในครอบครัวก็ต้องดูแลจะปล่อยให้มีพฤติกรรมแบบนี้มันก็ไม่ได้นะคะ
ขับรถคนเดียวอะไรคนเดียวแล้วก็ไปก่อเรื่องแบบนี้ค่ะ
คือทางครอบครัวบอกว่าเขาก็พยายามดูแลแล้วแต่ว่าก็ต้องดูแลมากขึ้นอีกแล้วครับ

แสดงว่าเธอก็ยังไปได้หลายที่นะฮะ